บุฟเฟ่แล้วกินเหลือคุณผู้ชมแอบหมกไว้ตรงไหน
เป็นเหตุการณ์ในอดีตไม่เป็นไรบอกเล่ากันหน่อยแต่ผมรู้ว่าคุณผู้ชมไม่ทำแล้ว
แต่ว่าร้านบุฟเฟ่นี้สิครับ ลูกค้าเนี่ยนะฮะตักมาเพียบเลยเนี่ยครับ
ตักมาเหลือเบะบะเละเทะเลยแล้วหมกไว้ในหม้อ
นี่คือของเหลือใช่ไหมไม่ใช่ของใหม่เพิ่งเอามา เสิร์ฟ ของเหลือครับเหมือนของ ใหม่
เหมือนเพิ่งเอามาเสิร์ฟเลย อ่านี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
เจ้าของร้านเขาโพสต์ลงเฟซบุ๊กบอกว่าท้อใจมาก
อาหารที่เหลือแต่ละโต๊ะต่อโต๊ะต่อวันปูดำปูทะเลอย่างนี้ นะครับ
หามาให้ก็ย่างกินทิ้งคว่างเยอะมาก
สเต็กเติมให้ไม่เคยขาดแต่ย่างจนแห้ง
หมกในเตาในหม้อโดยไม่รู้สึกเสียดาย
แค่เพียงเพราะเราคือบุฟเฟ่
ผู้สื่อข่าวไปที่ร้านบุฟเฟ่โคขุนแห่งหนึ่งย่านรามคำแหง

เล่าบอกว่าร้านเขาน่ะเป็นบุฟเฟ่โคขุนเล็กๆนะครับ
ระยะหลังปรับการตลาดเพิ่มซีฟู้ดเข้ามานะครับ

กินเท่าไหร่คุณกินเท่าไหร่คุณกินไป
กินไปเล็กน้อยเหลือไม่ว่ากัน
แต่ต้องไม่ใช่แบบที่คุณผู้ชมเห็น

แล้วครับโอ้โหคราวนี้ของเหลือนะฮะ
คือที่ร้านเนี่ยไม่ได้เติมเป็นรอบนะครับ
แต่เติมตลอดเติมตลอดเห็นพร่องเติมเห็นพร่องเติมนะครับ
ทีนี้ลูกค้ามากันแบบเต็มอัตราศึก
สุดท้ายกินไม่หมดหมกไว้ในเตามั่งในหม้อมั่งนะครับ
โต๊ะหนึ่งนะฮะคือทุกวันเนี่ยมีแปดสิบโต๊ะใช่ไหม

หลังจากนี้คงต้องคิดเงื่อนไขแล้ว
หากลูกค้าตักมากินแล้วกินไม่หมดนะฮะ
จะให้ซื้อส่วนที่เหลือคุณเอากลับไปกินบ้านไม่ชาร์จเพิ่มครับ
เยอะมากผมจะเจอทุกวันเลยที่ที่ทานอาหารเหลือ
ถ้าปกติแล้ววันหนึ่ง แปดสิบ โต๊ะก็จะมี สิบ สิบ โต๊ะได้ครับประมาณ
อยู่ที่ว่าเหลือเยอะเหลือน้อย ใช่ ผมคิดว่าการแก้ปัญหาของผมตอนนี้
คุยกับภรรยาได้ได้แล้วได้ว่าจุดกึ่งกลางระหว่างร้านอาหารกับลูกค้า
ผมจะทำการ ขายอาหารกลับบ้านขายขายวัตถุดิบกลับบ้านนะครับ
เราก็ยังยืนยันคำเดิมว่าเราจะไม่มีการปรับ
นี่แหละฮะแต่คุณผู้ชมน่ารักมากบอกว่าไม่เคยทำแบบนี้
ในร้านบุฟเฟ่ดีมากครับนะฮะพยายามเตือนตัวเองนะครับ
อย่าให้มันเหลือแล้วครับเสียดายของฮะ ค่ะ ค่ะ

บางคนก็คิดว่าไปกินบุฟเฟ่เหมือนไปแข่งกีฬา ต้องเอาชนะเออ
แต่จริงแล้วจริงกินเยอะไปก็ทรมานตัวเองนะคะพอดี
พอดีพอดีดีกว่านะคะ